พาคุณผู้ชมไปที่แม่ท้าจังหวัดลำปางนะคนพวกนี้จริงๆเลยนะคะไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวเจ้าหน้าที่
ไปรวบตัวมาได้หนึ่งคนเท่านั้นค่ะเพราะตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปนะโอ้โหแตกฮือเลยค่ะ
คนละทิศคนละทางนะคะไปจับกลุ่มมาได้
คนนี้จับมาได้หนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสองปี
หมวกสองใบหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านสองเป็นเจ้ามือเป็นสองเจ้าคุณนะฮะเจ้ามือกับเจ้าของบ้านค่ะ
อายุห้าสิบสองปีนะคะนี่ค่ะเห็นไหมรวบตัวมาได้พร้อมกับของกลางแบบนี้
เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่นำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นในบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ตำบลน้ำโจ้
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปสืบทราบมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการลักลอบเล่นการพนันไฮโล
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนักพนันค่ะวิ่งหนีกระเจิงเลยนะคะ
ปีนออกทางหน้าต่างหนีไปคนละทิศคนละทางคือประตูไม่ออกแล้วออกทางหน้าต่างแทนนะ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวมาได้หนึ่งคนอย่างที่บอกไปก็คือชื่อว่านายเกียรติศักดิ์นะคะ
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้ามือด้วยยึดของกลางมาได้เป็น อุปกรณ์การ เล่นพนันไฮโล เปิดประตูเลย เปิดประตู
เงินสดอีกเกือบแปดร้อยบาทเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องนำตัวเนี่ย
ส่งดำเนินคดีในข้อหาคือกระทำการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า
โดยร่วมกับพวกที่หลบหนีเล่นการพนันไฮโลพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ผู้ต้องหารายนี้เคยมีอาชีพขายผลไม้ตามตลาดดวงดีนะคะก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ดวงไม่ดีแล้วนะ
คุณรู้ไหมทำไมดิฉันบอกว่าดวงดี ก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะนี่ไงสาวสองถูกรางวัลที่หนึ่งเปิดบ้านตั้งวงไฮโลนั่นแหละค่ะพาดหัวข่าวนะคะ เออครั้งนั้นได้เงินไปหกล้านบาทน่าจะไปกับผีพนันหมดแล้ว ทำไม เงินไปไหนหมดแล้ว
แล้วมั้ง นะคะ แล้วถูกเนี่ยงวดคือหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อปีที่ผ่านมาเองค่ะ
ตอนนั้นมีเพื่อนบ้านอีกคนที่มีอาชีพเลี้ยงวัวก็ซื้อลอตเตอรี่แบ่งกันคนละใบ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องหาชั่วข้ามวันค่ะ
คือไปไปมาเนี่ยนะคุณผู้ชมน้องทั้งสองท่านนะครับ
แรงงานประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาคุยรู้เรื่องนะ แต่พวกผีพนันเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องนะ
เรื่องคุยคนละภาษากับเราเออนะครับไม่กลัวโควิดกันเลยนะครับ